คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องอยากจะมาเตือนกันเหมือนกันนะคะ
สำหรับกรณีของคนที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์
เตือนกันเสมอว่าเวลาจอดรถทุกครั้งให้ดับเครื่อง
ถอดกุญแจป้องกันการขโมยนี่ค่ะแม่ลูกคู่นี้มาซื้อปลาท่องโกตีห้าครึ่ง
จอดรถลงมาซื้อปลาท่องโกลูกชายนั่งอยู่ที่รถปรากฏว่า
ลูกเนี่ยไปจับที่แฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์ค่ะลูกคือเนี่ยเนี่ย

เหมือนลูกเนี่ยไปจับแฮนดบิดมอเตอร์ไซค์แล้วนี่ค่ะ รถพุ่งเข้ามา
ชนเข้ากับกระทะทอดปลาท่องโกร้อนคว่ำทั้งกระทะเลยนะคะ
เพราะดีมากไม่โดนแม่ลูกคู่นี้
เจ้าของร้านขายเนี่ยรีบวิ่งมาอุ้มเด็กขึ้นก่อนเลยค่ะนี่ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีห้าที่ร้านน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกเจ้ายุทธภพ
ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี ฟังเสียงแม่ค้า
เล่าเหตุการณ์หน่อยดีไหมคะ ปุ๊บเขาก็ไม่ได้ดับเครื่องหรอกเขามากับเด็กเด็กเด็กนั่งข้างหน้าไอ้ตะแกรงข้างหน้านึกออกไหมเออเขาก็ไม่ได้ดับเครื่องแล้วก็สั่งน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกนี่แหละ เออพี่ก็ตักปลาท่องโกให้เสร็จแล้วใช่ไหมอันนี้ก็จะตัก
น้ำเต้าหู้ก็เลยเดินมาหลีไอ้เตาแก๊สนั่นก่อน แล้วก็หันไปจะไปตักน้ำเต้าหู้ก็ โคมเลยน้อง แล้วน้องเป็นอะไรบ้างครับ เด็กเหรอ ตอนที่มองทีแรกอะ
คือพอมันชนปุ๊บเห็นในภาพใช่ไหมที่น้ำน้ำมันมันมันกระฉอกลงไปใช่ป่ะ
คือมันมันไม่ได้โดนแบบเต็มเต็มนะแต่แบบคือไอ้ความที่น้ำมันมันตกลงไปแล้วมัน
ร้อนอะแล้วเด็กมันไปกับรถอะมันติดอยู่กับรถไงติดอยู่กับรถตรงเนี้ย
มันก็คงจะแบบโดนน้ำมัน ใช่ น้ำมันที่เราใช้ทอดปลาท่องโกะ
คือน้องเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อย คืออย่างที่บอกว่าโชคดีที่กระทะเนี่ยมันคว่ำไปอีกฝั่งหนึ่ง
เพราะถ้ามันกระสอบคว่ำกลับมาทางฝั่งของรถที่พุ่งเข้าไปชนเนี่ยอันนี้อาการหนักแน่นอน
เพราะนี่ไฟลุกพลึบเลยนะฮะ ใช่ค่ะเพราะโอ้โหน้ำมันแล้วโอ้โหน้ำมันนี่มันร้อนกว่าน้ำเดือดอีกนะคะ
คือคุณแม่คงกล่าวว่าแป๊บเดียว ใช่ก็แล้วคุณแม่ก็นั่งคล่อมอยู่ที่รถด้วยไง
ลูกนั่งข้างหน้าแม่เป็นคนขี่ก็กะว่าเออซื้อเสร็จเขาหยิบให้แล้วก็ขี่ต่อเลย
คิดว่าจังหวะที่ไปแตะแฮนเนี่ยคงเผลอไปกำแล้วบิดอะค่ะ

เตือนกันไว้นะครับ ใช่ค่ะเตือนภัยไว้นะคะ